มาขยับจากเชียงรายมาดูที่ภูเก็ตกันบ้างนะคะ
โอ้โห ตอนนี้อุโมงค์สี่แยกโลตัสภูเก็ตเนี่ยมีเรื่องราวเยอะเลย
ก่อนหน้านั้นไทยรัฐนิวโชว์ นำเสนอไปด้วย ค่ะ
ใช่ ค่ะสำหรับบอกว่ามีของกีดขวางอยู่ในอุโมงค์
ล่าสุดมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมบอกว่าโอ้โหหลังฝนตก
นี่มันอุโมงค์หรือพื้นผิวดวงจันทร์ค่ะ
โอ้โหนี่เหรอคะ เป็นไง
เมื่อสักครู่ตอนเฟื่องระดาโปรยว่านี่พื้นผิวดวงจันทร์หรือถนน

ภาพนี้กำลังถูกแชร์กันเยอะเลยค่ะในสังคมออนไลน์นะคะ
ซึ่งก็เป็นถนนเหนืออุโมงทางลอดบริเวณสี่แยกโลตัสจังหวัดภูเก็ต
หลังเกิดฝนตกหนักเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ
ส่งผลให้พื้นผิวจราจรที่รถยนต์ใช้สัญจร

ไม่ได้หลุมเล็กนะคุณอย่างที่เห็นเลยเยอะมาก
เหมือนกับพื้นผิวบนดาวอังคารหรือว่าดวงจันทร์ไม่มีผิดนะคะ
ทำให้ชาวโซเชียลค่ะที่พักอาศัยอยู่ในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเข้ามา

มันเกินไปไหมอะนี่หลุมเหรอคะ

ก็ต้องค่อยช้ามาก

งั้นช่วงลงช่วงล่างพังยับแน่
นั่นน่ะสิเดินเถอะค่ะถ้าขนาดนี้ก็ลงเดินเถอะค่ะ

สั้น ตายแล้วตกใจนะเนี่ย
ถูกนะคะ ชาวเน็ตเขาก็มาแชร์กันนี่แหละ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์นะคะ
พร้อมทั้งวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขโดยเร็ว
จากถนนเป็นหลุมแบบนี้เนี่ยทำให้สภาพช่วงล่างรถอาจเกิดปัญหาตามมา
แล้วก็ภาพนี้ไม่ควรเกิดขึ้นบนถนนสายหลักของจังหวัด
ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศด้วยนะคะ
ด้านผู้อำนวยการแขวงทางหลวงจังหวัดภูเก็ตนายสมัครเลือดวงหัดนะคะ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีสายตรวจโซเชียลนะคะ
บอกว่าภาพถนนที่เป็นแบบนี้เนี่ยสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อ

เพราะว่าสายฝนที่ตกลงมาทำให้ถนนที่อยู่ในสภาพเตรียมลาดยางนะคะ
เป็นหลุมเป็นบ่อตามที่ปรากฏก็ยอมรับ
แล้วก็แต่ละหลุมเนี่ยจะมีความลึกไม่เกิน ห้า เซนติเมตรค่ะ
เบื้องต้นหลังจากฝนหยุดก็ได้ประสานผู้รับเหมา
ให้นำรถเกรดไปปรับพื้นผิวจราจรบริเวณจุดดังกล่าว
สำหรับภาพรวมของโครงการก็บอกว่าน่าจะเสร็จตามกำหนดช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ
พอยก็คือเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้ว ก็ทำไมสร้างนาน อืม
มีของกีดขวางแล้วก็ถนนเป็นอย่างนี้เดือดร้อนสิ
คือถ้าแล้วเสร็จไม่ทันกำหนดเลยไปกว่านี้นักท่องเที่ยวอาจจะเยอะขึ้นนะคะ
เป็นกิมมิกนึกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบใหม่
พื้นผิวดวงจันทร์ในประเทศไทย โอ้โห
ที่อาจจะตามมาดูได้ว่าแบบนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วถ่ายรูปบ้านฉันไม่เคยมี

ชาวต่างชาติมาแล้วเขาถ่ายรูปไปมันจะอายเขา
กลับไปบ้าน you you you เคยเห็นพื้นผิวดวงจันทร์ไหม
ไปเจอที่ประเทศไทยมา เออ ไม่ได้ ไม่ได้ Amazing Thailand เออนะ คะ แ ก้ไขโดยด่วนนะคะ ไม่เอา นะ ค่ะ